ทะเลาะกันเรื่องสุ่มไก่แท้สุ่มไก่เปล่าปลี้จริง
ไม่มีไก่อยู่ในนั้นด้วยเอามาวางไว้กลางถนนแล้วก็ทะเลาะกันแบบนี้แหละฮะ

มันมันขวางทางมากเลยค่ะพี่คะไม่ใช่รถมันไปไม่ได้
ถ้าเป็นแบบนี้เนอะเดี๋ยวหนูจะให้เขามาจัดการเนอะ
ไม่ไม่รู้แล้วแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้มันผิดกฎหมายค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวถ้าหนูไปแจ้งความนี่มันผิดกฎหมายแล้วก็มันจะเสียค่าปรับได้
ได้หนูไม่ใช่ว่าไม่ให้จอดแต่ถ้ารถมันไปไม่ได้เราไปไม่ได้ไง
ไม่เป็นไรเออไม่ไม่ต้อง Rum.
คลิปนี้ นางสาววิไลวันศรีวังอายุสามสิบปีเธอเป็นชาวลำปางครับ
เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด
พฤศจิกายนบนถนนทางเข้าซอยหมู่บ้านดงสรรเงิน
ตำบลบ่อเฮ้ว อำเภอเมืองลำปางครับ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
พบว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนคอนกรีตครับอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแฮ้วนะฮะ
ขออภัยนะครับถนนกว้างประมาณสามเมตรความยาวประมาณเจ็ดสิบเอ็ดเมตร
เป็นถนนเข้าออกซอยหมู่บ้านครับค่อนข้างแคบดูนะฮะ
รถยนต์แล่นสวนกันไม่ได้ว่างั้นเถอะ เออ นะฮะ ได้คันเดียว เออ
เมื่อดูจากภาพเนี่ยถ้าเอาสุ่มไก่มาวางจะเห็นว่าสุ่มไก่เนี่ย
วางอยู่กลางถนนเลยเมื่อกี้นี้ตอนที่เห็นไปตอนต้น
เหลือพื้นที่ซ้ายขวานิดเดียวเนี่ยครับ นะฮะ
ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์คงต้องขี่เข้าออกก็
จะได้แต่ถ้ารถยนต์ผ่านไม่ได้แน่นอน
ต้องยกสิ่งของที่กีดขวางออกก่อนนะก๊อฟนะ ค่ะ
เขาอยู่ห่างจากจุดนี้ห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง

ต้องเข้าออกซอยนี้ทุกวัน

คือเจ้าของสุ่มไก่ต้องการแกล้ง
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เธอกับคู่กรณี

แล้วเธอเนี่ยให้คู่กรณีช่วยย้ายรถจักรยาน
ยนต์ออกได้ไหมที่จอดอยู่หน้าบ้านเนี่ย

แต่อย่างที่บอกไปว่าไม่มีไก่แล้วครับ

บ้านดงสรรเงินชื่อว่านางเทียนจิต

ดูบรรยากาศสามฝ่าย
เผชิญหน้ากันจะเป็นยังไง
กล้าทำไง ขอโทษเพราะผมกับมูกเดี๋ยวผมไปไกล เพราะมันเป็นไป

บอกไก่มันมีแต่ผมหายผมจะมี

หนูคิดว่ามัน เอ่อ รถนี่นะที่หนูขับทุกวันนี้มีกล้องหน้ารถ แล้วแล้วหนูมีหลักฐานนะ เออ
ได้ว่า ไม่ใช่อย่าเพิ่งไป ต้องเคลียร์กันก่อนขอเคลียร์ก่อนนะ และอย่าให้มีปัญหากันเพราะมันทาง ครับ เพราะว่าสมัยนี้นะมันมีหลักฐานทุกอย่างไม่ว่าพี่จะทำอะไรนะ หนูไปกูทำอะไรกันเนี่ย ได้ผมขอเอาสูตรพี่เถอะ เดี๋ยวผมจะไปเอาไก่เอาอย่างก่อน บางทีหนูได้ยินตะโกนด่า หนูได้ เจอบ่อย

ผมขอโทษพี่เด้อนะฮะอันนี้ถามเพื่อนบ้านอีกสักคนแล้วกัน
ก็บอกว่าโอ๊ยก็เคยเจอปัญหาเหมือนกันแหละฮะ
ตัวเขาเองเกือบจะต่อยกันกับเจ้าของสุ่มไก่มาแล้วด้วย
ไปฟังชาวบ้านคนนี้หน่อย
เรายัง ผมนะ
แล้ว ขี่รถไก่ เดี๋ยวไหนบ้าอีที่ว่าอัน
ลุงอยู่ญี่ปุ่นเหรอหันสองคนเนี่ย
แขนก็บอดีช่วยกันยกของไก่เอา
สองคนผมเมียนี่เอารถออก ในส่วนของลุงก็เจอเลยกะ
ว่าเอามาขวางไว้ งั้นแสดงว่าลักษณะนี้คือบ่อยเหมือนกัน

ผลจากการพูดคุยกันปรับความเข้าใจกัน
ผู้ใหญ่บ้านมาเป็นกาวใจก็เชื่อว่า

เพราะว่าก่อนจะจากกันไปก็อย่างที่เห็นในภาพ
โพยสัญญาว่าจะไม่เอาสุ่มไก่มาวางขวางถนนอีกนะครับ